เรื่องสงครามที่เกิดขึ้นเราก็กำลังส่งพี่ส่งกำลังใจ ให้กับพี่น้องแรงงานไทยที่ไปอยู่ที่นู่นเพราะว่าตอนนี้ยอดเนี่ยทั้งคนเจ็บคน ตาย คนที่ถูกจับเป็นตัวประกันคือมันเพิ่มขึ้นหมดเลยนะคะดู สิ ครับ อืม ครับเนี่ย
ทางขวา ล่างของจอคุณผู้ชมจะได้เห็น เราขึ้นอัปเดตมาให้ แบบนาทีต่อนาทีตอนนี้ยอดเสียชีวิตที่ยืนยันแล้วเนี่ย ยี่สิบศพนะครับ แล้วก็บาดเจ็บสิบสามนะครับ รวมไปถึงยอดคนที่ลงทะเบียนจะกลับมาประเทศไทยด้วย ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนครับ อืม ค่ะฮะ อืม ค่ะ ใช่ค่ะอืมค่ะ
คุยกันว่า สิบห้า คน สิบห้า คนเนี่ยจะได้กลับถึงท่าอากาศยานนานาชาติสุวรรณภูมิในวันนี้
คุณผู้ชมครับ เมื่อสักครู่ผมได้คุยกับนะฮะต่ายนะครับศิริวัณรักษัตริย์
ซึ่งติดตามเรื่องนี้นะครับใกล้ชิดกับทางรัฐบาล
คือเครื่องบินที่จะกลับมาเนี่ยเป็นเครื่องบินพาณิชย์ หนึ่งครับ
เขาออกตามกำหนดสองตอนนี้อยู่ที่สถานทูตสี่คน
อีกสิบเอ็ดคนเนี่ยยังไม่รู้ว่าจะมาถึงสถานทูต
จากสถานทูตแล้วจะไปสนามบินได้ตรงตามเวลาที่เครื่องบินเขาจะออกหรือเปล่า
เมื่อกี้ตารางเที่ยวบินไม่ใช่สายการบินที่จะกลับมานะคะ
อันนี้คือเป็นภาพประกอบเฉยเพราะว่าสายการบินที่จะกลับมาเนี่ย
เอาล่ะคุณผู้ชมมาดูกำหนดการเดิมก่อน
หวังว่าจะให้มันเป็นแบบนั้นทั้งเวลาทั้งจำนวนคน
นายรุธธรรมมงคลอธิบดีกรมการกงสุลนายสิบหมื่นชัยโพสิน
รองอธิบดีกรมการจัดหางานและมีตัวแทนจากกระทรวงสาธารณสุขด้วยนะ
นี่ที่ไหนอะท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิไงครับ
ไปตรวจสอบความพร้อมการรับคนไทยที่จะเดินทางกลับมาจากอิสราเอล
กลุ่มแรกในสิบห้าคนนะครับในจำนวนนี้สี่คนได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย
แรงงานไทยกลุ่มแรกนะครับจะออกเดินทางจากอิสราเอลจริงเนี่ยนะ
ถ้าดูเนี่ยคือต้องออกแล้วล่ะตั้งแต่ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาทีคืนวานนี้นะ
แล้วจะถึงท่ากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิวันนี้ตอน สิบนาฬิกาสามสิบห้านาทีคุณผู้ชม
สำหรับขั้นตอนนะครับเมื่อแรงงานไทยสิบห้าคนเดินทางมาถึง
จะผ่านกระบวนการตรวจคนเข้าเมืองมีการรับสัมภาระ
แล้วก็ตรวจคัดกรองสุขภาพเบื้องต้นจุดนี้จะใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมงครับ
จากนั้นเวลา สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีโดยประมาณ
แรงงานกลุ่มแรกจะขึ้นรถบัสไปสถาบันบำราชนราดูลครับ
คราวนี้จะไปตรวจสุขภาพอีกทีนึง
แล้วประเมินว่าท่านใดแรงงานคนไหน
ต้องได้รับการช่วยเหลือดูแลทางการแพทย์ต่อหรือเปล่า
โดยแรงงานไทยนะครับจะมาถึงสถาบันบำราชนราดูล
สักประมาณบ่ายโมงคุณผู้ชมนี่คือกำหนดการเดิมนะ
ต้องเรียนว่ากำหนดการเดิมเพราะตอนนี้สถานการณ์ไม่เหมือนเดิม
จากนั้นจะมีทีมแพทย์จะคัดกรองคนไทย
ตรวจร่างกายตรวจจิตใจสภาพจิตใจเป็นยังไง
ตื่นตนกไหมมีความกังวลมีความเครียดสะสมไหม
หากมีปัญหาสุขภาพกายจะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลไหน
จะส่งต่อไปที่โรงพยาบาลราชวิถีโรงพยาบาลเลิศสิน
และโรงพยาบาลนพรัชราชธานี แล้วถ้าไม่สบายใจอะ
ถ้ากายได้แต่ใจป่วยอะใจไม่สบายอะ ทีมสหวิชาชีพจะประเมินและแยก
แยกประเภทและระดับความรุนแรงถ้าจำเป็นต้องเข้ากระบวนการเยียวยา
หรือรักษาก็มีโรงพยาบาลด้านจิตเวทรับรองรองรับอยู่
ก็คือสถาบันจิตเวชศาสตร์นะครับสมเด็จเจ้าพระยา
แล้วก็โรงพยาบาลศรีธัญญาแล้วก็สถาบันกรยาราชนครินครับ
ส่วนของการจ่ายเงินชดเชยเยียวยานายสิบหมื่นชัย
รองอธิบดีกรมการจัดหางานท่านระบุว่าเอาขั้นแรกเลยนะ
เมื่อแรงงานเดินทางกลับมาปั๊บจ่ายค่าเดินทางกลับประเทศ
จากภาวะสงครามก่อนเลยคนละหมื่นห้า
คนละหมื่นห้าโดยจะจ่ายที่สถาบันบำราชนราดูนทันปั๊บตรวจร่างกายแล้วจ่ายเลย
ส่วนกรณีได้รับบาดเจ็บหรือพิการจะรับคำร้องไว้
เพื่อจะพิจารณาว่าจะได้รับเงินอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทหรือไม่
ทำไมทำไมต้องรอคือต้องอัดในขั้นตอนของทางราชการนะคุณผู้ชมครับ
เบิกก็ต้องมีหลักฐานมีหลักฐานคืออะไร
อาจจะต้องมีใบรับรองแพทย์ครับ นะครับที่ยืนยันว่าท่านได้รับบาดเจ็บนะท่านพิการ
จากนั้นเนี่ยก็จะพาส่งกลับภูมิลำเนา ซึ่งตอนนี้มี สิบสอง จังหวัดนะครับที่ได้รับรายงานครับ
คุณผู้ชมพอได้ดูแบบนี้แล้วเอาจริงนะวันนี้พวกเราก็อ่านข่าวกันแบบ ครับ
คือข่าวก็ต้องโฟกัสแล้วเรื่องเที่ยวบินก็ต้องโฟกัสด้วยเหมือนกัน
นี่จริงคือก้มหน้าแล้วก็ดูสายการบินนะ แอล วาย ศูนย์แปดสาม อยู่กับดอมเนี่ย
เท่าที่ดูใน Flight Radar เนี่ยคุณผู้ชมตามกำหนดเดิม
จะมาถึงท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ
อันนี้คือเพิ่งขึ้นเมื่อกี้เลยนะเพราะว่าก่อนหน้านี้ไม่มีข้อ
ว่าพี่เบิร์ตก็สอบถามทางพี่ตายสิริวัล
คือด้วยความที่มันเป็นสายการบินสายการบินพาณิชย์ต้องออกตามเที่ยวบิน
เดี๋ยวต้องดูค่ะว่าจำนวนของคนที่มาเนี่ย
มาได้สิบห้าคนตามที่บอกตอนแรกไหม
เท่าที่ดูเนี่ยคุณผู้ชมไฟล์ทนี้เนี่ยถูกดีเล
ดีเลมาตั้งแต่ต้นทางแล้วที่สนามบินเบนกูเรียน
ดีเลไปประมาณสักชั่วโมงครึ่ง
ก็เลยนำมาซึ่งดีเลต่อ

เวลาที่จะมาถึงที่ท่าอากาศยานสุวรรณภูมินี่แหละ

สำหรับคนไทยที่จะเดินทางกลับมาในไฟล์ทนี้ด้วยค่ะ
ทีนี้คุณผู้ชมล่าสุดเนี่ยยอดตัวเลขต่างเนี่ยนะคะ

คือเขาจะแถลงตอนประมาณ สิบเอ็ด โมง

แล้วก็บ่ายสามโมงของทุกวันเนี่ยนะคะ
ยอดเนี่ยเมื่อวานนี้ทางด้านอธิบดีกรมสารณิเทศ
และโฆษกระทรวงการต่างประเทศ นางกาญจนาภัทรโชคเนี่ย
ก็มีการแถลงความคืบหน้าสถานการณ์ช่วยเหลือคนไทยในอิสราเอลนะคะ
บอกว่าสถานทูตไทยณกรุงเทลอาวีฟได้รับแจ้งจากแรงงานในพื้นที่
ว่ามีผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์โจมตีเพิ่มขึ้นสองคน
ทำให้มีคนไทยเสียชีวิตนะตอนนี้ยอดคือ ยี่สิบ ศพ
และก็ได้รับบาดเจ็บเพิ่มจากเดิม เก้า เพิ่มอีก สี่ รวมเป็น สิบสาม คน ถูกจับตัวประกัน
ถูกจับเป็นตัวประกันจากเดิม สิบเอ็ด เพิ่มอีก สาม รวมเป็น สิบสี่ คน
ส่วนยอดคนไทยที่ต้องการกลับประเทศเนี่ยค่ะ ยอดตอนเช้าตอนแรกยังเป็น ห้าพัน
แต่ตอนบ่ายสามเป็น ห้าพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ คนแล้วนะคะ
แล้วก็มีคนที่ไม่ประสงค์ขอกลับไทยจำนวนหกสิบสี่คน
ส่วนที่สื่ออิสราเอลรายงานข่าวบอกว่ากองกำลังอิสราเอลบุกช่วย สามสิบ คน
แล้วในจำนวนนั้นมีคนไทยสิบสี่คน
เรื่องนี้เนี่ยนะคะทางนางกัญจนา อธิบดีกรมสารนิเทศและโฆษกเนี่ยก็ยืนยันว่าข้อมูลนั้นเป็นเรื่องจริง
แต่ว่า สิบสี่ รายเนี่ยที่ถูกช่วยเหลือได้นั้นน่ะเป็นคนละกลุ่มกับผู้ที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
แล้วก็เชื่อว่าจะต้องมีแรงงานไทยได้รับการช่วยเหลือจากกองทัพอิสราเอลเนี่ยเพิ่มเติม
เพียงแค่อาจจะยังไม่ได้ปรากฏเป็นข่าวนะคะ
ทีนี้ถามถึง สิบสี่ แรงงานไทยที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
อธิบดีกรมสารนิเทศท่านยอมรับค่ะว่ายังไม่ทราบพิกัดว่าอยู่ที่ไหน
แต่การข่าวตรวจสอบมาพบว่า สิบสี่ คนยังปลอดภัยนะคะ
เพราะว่าคนไทยรวมถึงคนต่างชาติที่ถูกจับเป็นตัวประกัน
ไม่ใช่เป้าหมายของกลุ่มฮามาส
ส่วนแผนการอพยพคนไทยเนี่ยท่านก็บอกว่าตอนนี้
มีสามเที่ยวบินที่จะไปรับคนไทยกลับจากอิสราเอล
เที่ยวบินแรกเมื่อวานที่อัปเดตเนี่ย
เดี๋ยวรอดูความเคลื่อนไหววันนี้
ว่า สิบเอ็ดโมงยี่สิบสอง ที่ดอมรายงานเมื่อสักครู่นี้

ที่บอกว่าจะอพยพคนไทยมาอันนี้ชุดใหญ่หน่อยหนึ่งร้อยสี่สิบคน
และจะไปถึงอิสราเอลเนี่ยเครื่องจะไปถึงวันที่สิบห้าตุลา
พอไปถึงอิสราเอลแล้วสนามบินเบนกูเรียนก็
อันนี้คือเป็นสนามบินของกองทัพนะ
แล้วก็จะรับคนไทยกลับมาในวันที่ สิบหก ตุลาคมตอนประมาณตีสี่
คือเรื่องของเที่ยวบินแล้วก็รายงานการกลับมา
อันนี้ต้องติดตามสถานการณ์วันต่อวันเหมือนกันนะคะคุณผู้ชม
เพราะว่าตอนนี้เส้นทางการจราจรไม่ว่าจะเป็นทางบกหรือทางอากาศในอิสราเอล
มันก็เป็นภาวะสงครามแหละมัน ก็ทำได้ไม่สะดวกนัก ใช่
เมื่อกี้ดูเส้นทางการบินคือถ้าเกิดว่าคนไทยตอนนี้สี่คนที่อยู่ที่สถานทูต
ที่บอกว่าจะขึ้นเครื่องกลับมาจากสถานทูตเดินทางมาที่สนามบิน
ใช้เวลาประมาณ ยี่สิบหก นาที
แต่ว่าบริเวณโดยรอบเนี่ยคุณผู้ชมมันก็ยังมีความไม่แน่นอนของสถานการณ์
เพราะว่าย้อนไปช่วงเมื่อคืนนี้ตามเวลาของอิสราเอลเนี่ย
ยังปรากฏภาพว่าแม้แต่ในสนามบินเบนกูเรียน ค่ะ
ผู้โดยสารที่รอขึ้นเครื่องหรือ ว่าเพิ่งมาถึงสนามบินเนี่ย อ่า
เขาต้องก้มหลบกันเพราะว่ามีประกาศแจ้งเตือนมา
ใช่ เพราะว่าสนามบินเบนกูเรียนเนี่ยจริงๆก็อยู่ใกล้ๆกับเทลอาวีฟ อืม
ใช่ครับ เทลอาวิฟก็เป็นจุดเสี่ยงอีกจุดหนึ่งเหมือนกันนะคะ
แต่เมื่อวานนี้คุณผู้ชมก็จะมีกลุ่มคนไทยบางส่วนนะ
ที่เขาตัดสินใจว่าเออซื้อตัวกลับเองเลยดีกว่า
หนึ่งในนั้นคุณผู้ชมหนึ่งในนั้นคือนายวีรศักดิ์วงอินตา
เป็นชาวอำเภอหนองสองห้องจังหวัดขอนแก่น
ก็เป็นแรงงานไทยในอิสราเอลที่กลับมาถึงที่ประเทศไทยแล้ว
นี่ฮะตอนจังหวะมาถึงที่ท่าอากาศยานานาชาติสุวรรณภูมิเลย

มีคนไทยกลับมาพร้อมกับคุณวีรศักดิ์ประมาณสักห้าสิบคน
ก็มีทั้งแรงงานและคนไทยที่ไปร่วมเทศกาลศาสนาคริสต์

คุณวิรสักบอกว่าเขาไปทำงานฟาร์มวัวในพื้นที่ภาคกลาง
แม้ว่าจะห่างจากจุดเสี่ยงแต่เขาก็มองแล้วประเมินแล้ว

โชคดีว่าเขาทำงานครบสัญญาห้าปีนะ
ที่เรารายงานเนี่ยพี่เบิร์ดพี่น้ำแข็งน้อยคนนะ
ที่จะอยู่ได้ครบสัญญา
ณเวลาที่เกิดเหตุความไม่สงบขึ้นเนี่ย
แต่พี่วิรสักเนี่ยแกอยู่ครบห้าปีเลย
คิดถึงบ้านพอดีอยากกลับมาเจอครอบครัว
จองตัวล่วงหน้าไว้ก่อนหน้ากว่าสิบวันแล้ว

เขายอมรับว่าช่วงเกิดเหตุความไม่สงบ

นอนฟังเสียงปืนคิดดูพี่น้ำแข็ง
เสียงปืนเสียงระเบิดป้องป้างป้องป้างตุ้มตามตุ้มตามเนี่ย
แต่พอรู้ข่าวว่ามีการปะทะกัน
นายจ้างของพี่วิรศักดิ์เนี่ย
บอกให้เขาไปหลบในหลุมหลบภัยก่อนเลย
หลังจากนี้พี่วิรศักดิ์จะเอายังไง
จะกลับไปอีกไหมจะกลับไปทำงานที่อิสราเอลอีกไหม
ก็ได้ค่าแรงมากกว่าวันละสองพันนะคุณผู้ชม
วันละสองพันพี่ไม่ทำเหรอลองฟังพี่วีรศักดิ์ดูครับ
ก็ระแวงอยู่แล้วพี่มันก็ได้ยินเสียงเขายิงกันครับมันชอบยิงกันตอนกลางคืนครับ เสียงระเบิดเสียงปืนรถถังผมก็ไม่คิดหรอกครับว่ามันจะยิงคนไทยมั่วอย่างนี้นะครับ เห็นเขาว่า
เข้ามามันก็ยิงเลยครับ อยากกลับไปอีกไหมครับ ถ้าสงครามมันเงียบสงบลง โอ้ พ่อแม่ไม่ให้กลับไปแล้ว แต่อีกแค่ไม่

ประสานแบบรอรับกลับเราไม่ต้องแบบจ่ายค่าตัวเองทำไมเราถึงเลือกที่จะไม่รอ โอ้ไม่รอแล้วครับพี่ ถ้ารับมาเขาก็รับคนที่จำเป็นพวกบาดเจ็บที่
อยู่ติดกับกาซ่าจริงครับมาก่อน
คุณผู้ชมมาเช็ครายชื่อสิบห้าแรงงานไทย ครับ
ที่ถูกคาดหมายว่าจะมาถึงประเทศไทยวันนี้นะ

นายสมมาแซ่จ๊ะจากจังหวัดตากครับ
นายจิรายุสุขใสจังหวัดสุรินทร์
นายวิมานวงจำปาจังหวัดสกลนคร
นายกรัชกรพุทธศรจังหวัดพยาว
นายอนุชาบุญยสารจังหวัดนครราชสีมา
นายกิติพงศ์ชัยโกจังหวัดหนองบัวลำพู
นายสมบูรณ์แซ่ว่างจังหวัดน่าน
นายจันดีแซ่ลีจังหวัดเชียงราย
นายสุพิพัฒน์กงแก้วจังหวัดยะโสธร
นายสมพรคารบุตรจังหวัดหนองบัวลำพู
นายธนศักดิ์จันดำจังหวัดหนองบัวลำพู
นายสถิตพรมอุนาศจังหวัดหนองคาย
นายไกรสอนบัวผายจังหวัดอุดรธานี
นายนรงชัยลีละคอนจันทร์จังหวัดสกลนคร
และคนสุดท้ายนายวิชัยคำศรีจังหวัดอุบลราชธานี
ถูกเลื่อนก็คือน่าจะมาถึงที่
ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิเนี่ย สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบสองนาที
ถ้าไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ อืม

มีรายชื่อคนที่จะกลับมาหนึ่งในนั้นคือ
นายอนุชาบุญญสารใช่ไหม

แล้วโพสต์รูปนี้ค่ะที่คุณผู้ชมเห็นนี่แหละ

น่าจะเป็นหกคนในกลุ่มคนไทยที่ไปอยู่กับเขาเนี่ย

แล้วเดี๋ยวรอดูความคืบหน้าว่าท้ายที่สุดแล้วบนไฟล์ทนี้
คนไทยกลับมาได้ทั้งหมดกี่คนกันแน่นะคะ

ก็รอคำยืนยันอย่างเป็นทางการด้วยนะครับ
เราก็พยายามที่จะอัปเดตสถานการณ์ให้คุณผู้ชมได้ทราบ
สถานการณ์ล่าสุดของการกลับบ้านวันแรกของแรงงานไทยชุดแรกนะครับ
ไปดูโจ้กรัชกร
คนนี้เป็นคนพยาวที่ถูกยิงเข่าที่ถูกยิงเข่า

ใส่ยาแดงกินกินยาแก้ปวดแล้วบอกว่ามารับหน่อยได้ไหม
อันนี้ก็มีชื่อหนึ่งในสิบห้านะที่จะกลับมาเนี่ย
มารับหน่อยได้ไหมเพราะไปสนามบินไม่ได้
ทางการไทยไปรับแล้วนะครับคุณผู้ชมครับดูคลิปครับ

กำลังจะเดินทางไปสนามบิน

ที่โดนนี่ไปโดนที่ไหนล่ะ

เหรอ ครับ นี่กำลังจะกลับกันแล้วครับ
โอ้ยดีใจด้วยเลยคุณโจ้
นี่แหละครับโจ้กรัชกรพุทธศรอายุสี่สิบปี

ที่สถานทูตไทยณกรุงเทอาวีฟประเทศอิสราเอล
จัดรถไปรับเขาถึงแคมป์คนงานเลย

โจ้คุณถูกยิงตอนไหนเนี่ยนะถูกยิงตอนไหนถูกยิงที่ไหน
คุณโจ้บอกนี่ถูกยิงหน้าแคมป์นี่แหละที่คุณมารับ

คุณโจ้ถูกยิงกระสุนทะลุเข้าหัวเข่าข้างซ้าย
แล้วก็มีเพื่อนแรงงานได้รับบาดเจ็บอีกสองคน

ซึ่งเป็นแรงงานที่ไม่สามารถไปสนามบินได้ด้วยตัวเอง
นะครับเมื่อวานนี้เขาเรียกร้องผ่านสื่อมวลชน

ว่าต้องการให้ทางการไทยส่งรถไปรับหน่อยได้ไหม
ไม้บาดเจ็บหัวเข่าเนี่ยนะไปถึงสถานทูตนะครับเพื่อรอเวลาขึ้นเครื่องกลับประเทศไทยครับซึ่งขณะที่คุณโจ้กับเพื่อนนะครับนั่งรถออกจากแคมป์ก็มีแรงงานที่ยังไม่ตัดสินใจที่จะกลับอ่ะนะครับมาส่งขึ้นรถโดยกลุ่มของคุณโจ้นะครับนะฮะก็มีชื่อในสิบห้าคนอย่างที่ดอมบอกไปก่อนคุณโจ้ขึ้นรถมีก

ให้ลูกชายที่เชียงรายเนี่ยนะครับแล้วกลับมาอยู่บ้านเกิดเมืองนอนอยู่อย่างปลอดภัยนะโจ้นะนี่คือความหวังของคุณแม่ครับ
ต่อเนื่องเลยค่ะ จากโจ้กรัชกรแล้วเนี่ยนะคะ อีกหนึ่งคนที่มีรายชื่อจะเดินทางกลับวันนี้
คนอุดรทีนี้มาดูกันหน่อยค่ะคุณผู้ชมค่ะ
คือเขาบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะแคมป์ลูกชายที่อยู่กันเหลือกันอยู่สิบเก้าคน
ส่วนแคมป์ข้างไม่เหลือแล้ว
เหลือไม่ใช่ได้กลับนะแต่โดนยิงทั้งหมดเลยอะค่ะ
ทำยังไงทำยังไงแต่ดีใจมากที่รู้ว่าลูกชายจะได้กลับบ้านแล้ว
พอเปิดรายชื่อออกมาเอ้ยรายชื่อที่สิบสามนี่มันรายชื่อไกรสอนบัวผาย
ลูกชายฉันนี่นะพ่อดีใจค่ะคุณพ่อสิงห์ทองบัวผายเนี่ยนะ
บอกว่าเหมือนยกภูเขาออกจากอกใครจะว่าว่าถูกรางวัลที่หนึ่งก็รู้สึกแบบนั้นเลยนั่นแหละ
คุณพ่อเล่าให้ฟังผมมีลูกชายสามคนคนโตก็คือไกรสอนนี่แหละอายุสี่สิบสองแล้ว
แต่งงานแล้วนะไกรสอนเขาก็มีลูกคนนึง
ก่อนหน้านี้ไกรสอนเขาไปทำงานที่ไต้หวันมาหกปี
หลังจากนั้นก็ไปทำงานที่อิสราเอล
ทีนี้พ่อบอกอีกสี่เดือนจะครบสัญญาห้าปีแล้วนะ
ลูกไปทำงานเกษตรที่นั่นเป็นหัวหน้าคนงานสวนมันเทศ
เงินเดือนน่ะโหยเงินเดือนตอนนี้นี่เดือนหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นแล้ว

มาอยู่สี่ปีกว่าจะห้าปีแล้วค่ะ
ครั้งหนึ่งก็ส่งมาให้สองหมื่นบ้างสามหมื่นบ้าง
พ่อบอกว่าตอนที่เกิดเหตุนะนะลูกโทรมาบอก
พ่อจรวดมันตกใส่แคมป์คนงานมันเป็นรูใหญ่เบอร์เลอร์เลย
มีกองกำลัง ติดอาวุธเนี่ยมาเคาะห้องพัก คนงาน บ้าน มือแรง มือสุดท้า
ห้องไหนเปิดนะโดนยิงตายเลยอะแคมป์ของลูกชายเนี่ย
มีคนงานรวมกันสิบเก้าคนเป็นแคมป์เดียวที่เหลืออยู่ในย่านนั้นนะคะ
ที่เหลือโดนยิงหมดแล้วแล้วยังโชคดีนะ
ที่มีทหารอิสราเอลมาช่วยเหลือลองฟังพ่อหน่อยค่ะ มันมัน ไล่ว่าเหลือแค่ลูกคนเดียวพ่อว่าซั่น อยู่นำกันนี่ กับลูกน้องนี่แล้วพ่อว่าซั่นสิบเก้าคนว่าซั่น แล้วบัดนี้ พอ
ว่าแต่ในโลกเขาว่าแต่ไปถึงรางวัลที่หนึ่งหมดแล้วครับ
พอแล้วนะลูกไม่ต้องไปไหนอีกแล้วนะ
กลับไทยรอบนี้ โอ้โห คิดดู สิตอนไปอยู่ ไต้หวันนะหกปีใช่ไหม เห็น ได้อยู่ประเทศไหนครับ
อยู่อิสราเอลสี่ห้าปีเป็นสิบปีแล้วที่ไม่ได้อยู่ไทย
เพราะฉะนั้นกลับมาถึงบ้านมาทำงานที่บ้านเราเถอะ
ได้ตังค์น้อยหน่อยก็ไม่เป็นไรขอให้อยู่ใกล้กัน